ผมเคยลืมอะไรไว้ที่หลังคารถฝากระโปรงรถหรือเปล่า
เมื่อวานนี้เห็นอ่านข่าวกันมีลืมแมวใช่ไหม

ดิฉันเคยบอกแล้วว่าลืมแก้วชาไว้บน

เหตุการณ์ต่อไปนี้เขาว่ากันว่าเจ้าของเนี่ย
ลืมกล่องใส่เพชรเอาไว้ท้ายรถอุ้ยแล้วก็ขับออกไปเลย ตายแล้ว
แล้วมันก็ตกระหว่างทางก็เลยเอาไปช่วยให้จอสร้อยประกาศตามหาหน่อย
เราต้องขอบคุณจอสร้อยเพราะว่ายืมข้อมูลเข้ามาด้วยแล้วช่วยกันประกาศตามหาว่า
ใครเจอกล่องเพชรช่วยเอามาหน่อยเถอะมันตกนะครับนะฮะ
แฟนเพจเฟซบุ๊คจอสองร้อยครับได้โพสต์ข้อความหลังจากมีผู้ประกาศตามหากล่องใส่เพชร
ลืมวางไว้ท้ายรถครับแล้วมันก็หล่นหายไปรถคันนี้ครับ
คุณผู้ชมวิ่งบนถนนเห็นไหมฮะมันมีกล่องเพชรสีดำสองกล่องวางอยู่ท้ายรถ
โอ้ยเป็นของใครเนี่ยของเจ้าสาวที่ไหนหรือเปล่านะระบุว่าของหายกล่องสีดำบรรจุเพชรสองกล่องวางอยู่ท้ายรถเก๋งสีเทาคันนี้
ใช้เส้นทางถนนจตุรทิศถนนศรีอายุทยามุ่งหน้าขึ้นทางด่วนพระรามเก้า
กล่องนี้มันอยู่บนรถเนี่ยคือหน้าโรงเรียนศรีอายุทยา
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอแล้วนะผู้ใดพบเห็นแจ้งไปที่จสรด้วยครับ
เผื่อใครจะขับรถตามแล้วไปเจอแล้วเก็บได้นะครับสำหรับโพสต์นี้นะ
มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเขาบอกว่าเออคงจะลืมเหรอเนอะ
วางเอาไว้ว่าจะเอามาหยิบกลับคืนไปแต่ก็ลืมก็ขับรถออกไปก่อน
หลายคนก็เคยลืมทั้งอะไรอะมือถือใช่ไหม
บางคนลืมโน้ตบุ๊กเอาไว้บ้างบางคนก็ลืมอะไรต่างนานา
สุดท้ายแล้วก็ฝากให้กำลังใจครับขอให้เจอกล่องเพชรเร็ว
แล้วใครเจอแจ้งไปเจ้าของเขาก็อยากได้คืนอยู่แล้ว
มันมีมูลค่านะครับ ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะ
ดิฉันเคยเวลาที่แบบลืมของหรืออะไรอย่างนี้
ใช้บริการทางจอสร้อยให้ช่วยตามหานี่คุณก็เจอมาแล้ว
ใช้สื่อโซเชียลเนอะ นะครับใช่ค่ะ